เปิดมิติใหม่แห่งการกินข้าวแกงใต้ในบรรยากาศของคาเฟ่กลางทุ่งนา
กับสไตล์ข้าวแกงใต้รสชาติจัดจ้านในราคาหลักร้อยแต่วิวหลักล้านห้ามพลาดครับ
เจอกับเคล็ดลับการทำเงินใหม่ๆและไอเดียรับทรัพย์เด็ดๆ
ดูก่อนรวยก่อนกับรายการเศรษฐีป้ายแดงกับเราทั้งสามคนแบบนี้ค่ะ ถูกต้องนะครับ

คนไป ไหน พี่อาไปไหนอีกแล้วคุณผู้ชม

สงครามสร้างนักรบ ยุทธภพสร้างผู้กล้า
ฮ่าฮ่าฮ่าฮ่า
ชื่อเสียงสถานเลิศพบจบพระสุธา
หากเพราะว่าจิตใจบรรจุไว้ซึ่งแผ่นดิน
ห่าห่าห่าห่า

วันนี้ผมจะพาทุกคนไปอิ่มอร่อยกับร้านลูกชิ้นจอมยุทธ
ผมก็เลยต้องพาทุกคนไปดูกันว่าเพราะอะไรนะ
เขาเนี่ยถึงได้ยืนหนึ่งในยุทธจักรแห่งลูกชิ้น
ปิ้งแบบนี้ ไปดูกันเลยคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่วงแหวนกาญจนาภิเษกครับ ค่ะ
และด้านหลังของผมนี่เลยคนต่อคิวกันเพียบคุณเห็นไหม
กับร้านลูกชิ้นปิ้งจอมยุทธเขาว่ากันว่าวันวันหนึ่งเนี่ย
ขายได้เป็นพันๆไม้อะไรจะขนาดนั้น เดี๋ยวเราจะไปล้วงลึกถึงความสำเร็จของเขาว่าทำ
แบบนี้ได้อย่างไร เดี๋ยวไปต่อคิว เพื่อจะไปคุยกับเจ้าของร้านกันครับ สวัสดีครั บสั่งลูกชิ้นนะฮะ มีลูกชิ้นอะไรบ้างครับสวัสดีค่ะ
มีหมูแล้วก็เนื้อหมูแล้วก็เอ็นหมูค่ะ เอาหมดทุกอย่างอย่างละสิบไม้เลย ได้ค่ะ
จัดไปแบบแน่นๆเลยนะ แล้ววันนี้ขออนุญาตอีกนิดนึง ได้ค่ะ ค่ะ
อยากจะพูดคุยกับเจ้าของร้านหน่อยครับคนไหนเจ้าของร้านฮะ หนูอะค่ะ
เนี่ยเหรอ อุ้ยเจ้าของสวย ค่ะ
มันเป็นอะไรคือขายอะไรมาก่อน ขายก๋วยเตี๋ยวมาก่อนค่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวมาประมาณสักยี่สิบปีแล้วที่ขายมา ใช่ไหม แล้ว ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ยี่สิบ ปีแล้ว
แล้วลูกชิ้นล่ะ มาทีหลังนะลูกชิ้นอะ ลูกชิ้นสิบกว่าปีอะพี่ ใช่มาทีหลัง
แต่ว่าตอนนี้ลูกชิ้นขายดีกว่าก๋วยเตี๋ยวแล้ว จริงเปล่า ค่ะ จริงค่ะ
ทำไมต้องชื่อจอมยุทธอะเราบ้าหนังจีนเหรอ พ่อชื่อยุทธไงก็เลยคิดว่าเติมจอมเข้าไปละกัน
ไม่เคยบอกที่ไหนเลยพี่ ใช่ รายการอื่นเข้ามากันมากแล้วแต่ ไม่มีรายการไหนถามคำถามนี่เลย
เนี่ยที่มาของร้านที่ชื่อว่าจอมยุทธอ๋อพ่อชื่อยุทธ คือแน่นอนลูกชิ้นปิ้งไทยก็ก็ทำเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ
แต่อย่างหนึ่งที่เป็นทีเด็ดคือน้ำจิ้ม ของเราเองสูตรของ เราเอง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้สูตรมายังไงครับ อ๋อพอดีว่าพ่อเขาคิดค้นมาเองปรับสูตรต่างๆนานาค่ะ
นานไหมกว่าจะได้สูตรนี้ โอ้ยนานเหมือนกันพี่ ก็ปรับไปเรื่อยๆ อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้าง ถาม
หาบ้าง เคี่ยวนานแค่ไหน วันวันหนึ่งเอา เป็นวันเลยอะค่ะ
น้ำจิ้มหมดเยอะขนาดไหน หม้ออย่างเงี้ยพี่สองหม้อ ค่ะ สองหม้อใหญ่ๆเนี่ย
หมดอะคุณผู้ชม แล้วไม่ได้หมดธรรมดานะหมดเกลี้ยงแล้วบางคนเนี่ยนะเขามาเนี่ย ค่ะ
เขาไม่ได้ซื้อแค่ลูกชิ้นนะมีตักเอาไว้ขาย ขายกระปุกละห้าสิบ
เก็บไว้ได้นานเลยค่ะพี่สามเดือน ใช่ ไม่ใส่สาร ฮะน้ำจิ้มนี่ เก็บเอาไว้ได้สาม เดือน
ไม่ใส่สารกันบูดด้วย โอ้อะไรจะทีเด็ดขนาดนี้โอ้โหเนี่ย
น้ำจิ้มพลิกชีวิตของจริง การันตีความอร่อยของน้ำจิ้มมาแบบนี้
มีหรือที่ผมจะพลาดมาถึงที่นี่ทั้งที
ยังไงก็ต้องขอลองพิสูจน์ความแซ่บความจัดจ้านของน้ำจิ้ม
ที่ร้านลูกชิ้นจอมยุทธสักหน่อย
ขายได้มากที่สุด สามพันไม้ ช่วงเนี้ย สามพันไม้ ค่ะ
หลายคนที่เขาทำธุรกิจเขาก็ประสบผลกระทบอย่างเราเนี่ยโดนบ้างไหมโควิด สิบเก้า
ก็มีเลี้ยงลูกน้องไป โหลำบาก อ่าช่วงนั้นก็ลำบากอยู่
แต่ขายมานานขนาดนี้ก๋วยเตี๋ยวก็ยี่สิบปี
หลักๆเลยก็คือวัตถุดิบค่ะลูก ชิ้น ทางร้านอะคัดเลือกสั่งทำพิเศษ วัตถุดิบ อืม
ใช่ค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะมาลองทานกันดูหรือดูแล้วก็เป็นไอเดียก็ได้ก็ว่ากันไป

อยู่ถนนวงแหวนกาญจนาค่ะ ครับ
เลยพาซิโอมา ห้าร้อย เมตร อยู่หน้าปั๊มปตทค่ะ อืม
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเฟิร์นมากนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรามาพูดคุยกันนะครับ

ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมได้ดูวันนี้มีโอกาสที่ดีก็ลองมาทานกันดูนะครับ แล้วก็จะได้อิ่มอร่อยกับที่ร้านร้านนี้
แล้วที่สำคัญผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้แรงบันดาลใจ
เอาเป็นว่าวันนี้ดูเป็นไอเดียก็ได้ทำขายก็รวยครับ
ขนาดยังไม่ได้ชิมยังรู้สึกเผ็ดขนาดนี้เลยล่ะ
นี่อยากให้โชว์พริกแบบผมเป็นคนชอบพริกทอดมาก อืมมันแซ่บอ๋อเหรอ

ล็กๆ ค่อยๆ ปรับกิจการนะคะ ขยายมาเรื่อยๆนะ
พริกแห้งเขาใช้วันละ สี่ถึงห้า กิโลกรัมนะคะ เรียกว่า พริกลอยเต็มหม้อน้ำ จิ้มไปหมดเลยดี นี่ไง
อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ว่าเป็นจุดขายในการเรียกลูกค้านั่นเอง
แซ่บจริงเราจัดหนักจัดเต็มกันต่อเลยดีไหมครับ
ชุดใหญ่ผมรออยู่ด้านโน้นแล้วนะครับ กับเจี๊ยบรสดีเด็ด ไปเล ย สวัสดีครับสวัสดีครับค่ะไปเลยค่ะ สวัสดี

นี่แหละครับร้านอาหารจานเดียวนะครับที่ขึ้นชื่อทั้งเนื้อวัว เนื้อหมูนะครับและการปรุงสูตรแบบพิเศษเฉพาะตัวนะฮะจนกลายเป็นตำนานแห่งสยามเลยนะคุณ อะ ครับ
โอ้โห เอางี้ละกันเห็นแล้วอดใจไม่ไหวผมหิวมากเลยวันนี้เตรียมอะไรมาบ้างครับเนี่ย ครับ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
เป็นหม้อร้อนเราจะเพิ่มเอ็นแก้วเข้ามาครับเราตุ๋นเอง จริงๆมันต้องมีน้ำส้มด้วยนะคะน้ำส้มนี่เป็นของครอบครัวเราที่มีในตำนานสมัยนี้เราเราพูดเรื่องกัญชาได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีมีกัญชาอยู่ในนี้เหรอครับมันยังไงครับเชื้อรา
ว่าตอนนี้รัฐบาลได้เปลี่ยนแล้วไงคะ ก็สามารถเอามาปรุงในน้ำจิ้มได้ ครับ

ตัวคั่วตับมันเป็นเนื้อที่มีน้อยมากในหมู

มันมีรสชาติมีความหวานแบบหวานธรรม
ชาติของมันแล้วน้ำซุปกลมกล่อมมาก
เลยครับ ตอนนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะ ห้าสิบ
ปีขึ้นแล้วค่ะ โอ้โหเป็นรุ่นที่เท่าไหร่ครับ

ใช่ แต่ว่าตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่ ที่

มันเรื่องเส้นใยของตัวเนื้อครับ

ไปเนื้อเรา โอ้ย น่าอร่อยขึ้น

เจี๊ยบมีความใส่ใจในแต่ละเมนู

แล้วก็สะดวกเร็วราคาไม่แพง

การที่เพิ่มเนื้อชนิดอื่นๆเข้ามา
การมีผักเพิ่มอะไรอย่างนี้ครับ

เราต้องรักษาคุณภาพของเมนูเก่าๆของเรา

เชื่อว่าคุณผู้ชมดูแล้วอยากกินอยากทาน

ตอนนี้ครับ เราเปิดตั้งแต่ ครับ ค่ะ

เรามีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ศูนย์การค้าวรรัตน์

ร้านเจี๊ยบรสดีเด็ดนะฮะทั้งคุณเฟิร์ส

รสดีเด็ดประสบความสำเร็จไม่

วันนี้สินแสชัยมีเคล็ดลับมาบอกกันครับ ยกมือดักกวักมือ

ที่เจอสินแสชัยคนนี้เพราะเขามีเคล็ด
ผู้ชมเองก็สามารถเอาไปปรับใช้กันดูได้รับประกัน
ขายดีไหมครับ แต่ผม ขายดีค่ะ

ตีรี่ฮวงจุ้ยมันดีหามันพิงทิศใต้ปีนี้มันดี

ตกอีกก็ยิ่ง ดีใหญ่เลยนะโควิดไม่น่ามีปัญหามั้ง ค่ะ

ร้านนี้มันนั่งอยู่ในองศา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า องศา
เหรอคะ เพราะว่ามันนั่งอยู่ในองศาของทิศใต้ ค่ะ
ทิศใต้นี้มันเป็นทิศพลัง นะครับปีนี้มีพลังมาก ค่ะ

ขายดีบางทีต้องทะเลาะกับลูกค้าด้วยบางครั้ง

น่ะ อ๋อ ลองเล่าให้ฟังหน่อยทะเลาะยังไง ก็

มันก็ไม่มีอะไรก็จะซื้อขายกันปกติใช่
ใช่ เออ ใช่ แต่ก็มีแบบคำเดียวมันก็ เออ โอ้ยพี่ถ้าไม่ดีจริงหนูจะกล้าขาย
ไม่งั้นพี่ก็ไม่ต้องมาถึงบองมาเช่หรอก
แต่ปีนี้ดีมากทีนี้ บอกเท่าไหร่ อ่ามีเท่าไหร่ ฉันพอใจฉันซื้อ มีเลย ไปเลย ส่ง

เราปีนี้เราเราไปกระตุ้นทางทิศตะวันตกทางนู้น
หนึ่งมี พัดลมนี่ถูกต้องถูกต้อง แล้ว ค่ะ อ่า จ้ะ
จะขายดีมากแล้วเนาะพัดลมตั้งเนี่ยให้มันเคลื่อนไหวอยู่ตรงนั้น
มีน้ำมีอะไรมีพัดลมให้มันดาวเคลื่อนไหวอย่างน้อยจะขายดี

ว่าทำเลของตีลี่ฮวงจุ้ยมันสวยมาก
เพราะว่านั่งทิศใต้มังกรอยู่ที่ทิศตะวันตก
ก็คืออยู่ในตำแหน่งของละกา

อะยิ่งขายดีใหญ่เลยนะครับทิศใต้เป็นทิศส่งเสริมของลากา
ละกาเป็นทิศส่งเสริมของทิศใต้เช่น เดียวกันมันกลับกัน อ่าค่ะ
อ่า เพราะนั้นที่ตรงนี้ถือว่าดีมากครับถือว่าดีมากครับ

อันนี้เรามาเดินมาดูตรงเก๊ะเงินอยู่ตรงไหน

ไอ้ยะถูกต้องนะครับหลังพิงทิศใต้โอ้โหใส่ถังมาเลยนะ
จุเงินโอ้โหนั่งเก้าอี้อีกนะ ถือว่าคิดถูกต้องนะ ค่ะ
เดี๋ยวทีนี้ผมขอตรงนี้อยากได้แสงไฟเออถูกต้องเก่งมาก

อาเจ้นะไปหาลูกคริสตัลบอล
ลูกดิสโก้อะ ไปแฝงถ้าลูกหนึ่งซ่อนไว้อ่าอ่าอ่า

ปังยิ่งกว่านี้อีก พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในตลาดแห่งนี้
ที่เป็นทิศเดียวกับร้านนี้นะครับ

ประตูอีกด้านหนึ่งคืออยู่ทางทิศตะวันตก

กระทั่งเสียงเพลงที่เป็นเสียงน้ำตั้งไว้ที่ตะวันตก
เหตุผลที่ว่าทำไมต้องเอาน้ำกับไฟมาไว้ใกล้ๆกัน
ไฟก็คือสุริยัน น้ำคือจันทรา
เมื่อจันทราเจอสุริยันก็เกิดความ balance

ก็เอาเคล็ดลับจากสินแสชัยไปปรับใช้ได้นะครับ

ทั้งหล่อทั้งใจดีครับ

ในละครในละครอ๋อในละครแต่ตัวจริงอะเด็กเยอะครับผม
สั่งมาเยอะเดี๋ยวช่วยคุณแม่ค้ายกดีกว่าครับ

และนี่ครับเราอยู่กับพี่แมวนะฮะ
เจ้าของร้านปิ่นโตนามีตานครับสวัสดีครับ
เก้าอี้เราวันนี้เปลี่ยนไปนะครับ เอามาจากร้านของพี่แมวเขาเลย เหรอ น่า ค่ะ
ขออนุญาตแกะเองไหมเราแกะเองไหม พี่แมวฮะ
อันนี้คือข้าวแกงใต้ ข้าวแกงใต้ค่ะข้าวแกงใต้ภูเก็ตค่ะ
ใจเมฆอย่างแรงเลย เปิดเลยค่ะเปิดเลยหอมมากคุณผู้ชมค่ะ อืม
ผมไม่รู้เปิดยังไง มันหอมเครื่องแกงมากอะ พี่แมวครับอันนี้เมนูเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้นะคะเป็นหมูหมูผัดกะปิสตอนะคะ หมูสามชั้นนะคะ ครับ
หมูสามชั้นอย่างดีนะคะ อันนี้นะคะเป็นหมูคั่วกลิ้งสตอค่ะ ดีอันนี้ครับ
ครับ อันนี้ล่ะคะ เป็นอ่าซี่โครงหมูนะคะ ผัดเครื่องแกงนะคะ ทางใต้ จะเรียกแกงส้ม อันนี้ ทางใต้ทางใต้
แกงส้ม แกงส้มนะคะ บางคนก็เรียกแกงเหลือง ค่ะ อันนี้ไก่ต้มขมิ้น แกงเหลือง ต้มขมิ้น ไก่
ค่ะ ค่ะ signature ของร้านเลยนะคะ เป็นหมูฮ้องค่ะ เมนูที่แม่ปลื้ม ที่เด็ดคือ

ขออนุญาตลุยเลย นี่นี่นี่

คนใต้เนาะพี่แมวเนาะมันจะต้องมีแบบว่าผักเยอะเยอะ

เยอะค่ะ เพราะว่า กะปิให้ทุกโต๊ะแบบนี้
เพราะว่าอาหารใต้มันเผ็ดค่ะเราต้องตัดด้วยผักสดค่ะ

ค่ะเราไม่ได้สั่งซื้อ
เข้มข้นมากนะฮะเข้มข้นถึงเครื่องเผ็ดใช่ไหมคะ

มันปูอร่อยค่ะอืมยอดมันปูแกงส้มแกงส้ม
แม่เนยส่งแกงส้มมาบ้างสิ อ่า อืมเป็นไงครับพี่ยาม
ทีเด็ด โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เผ็ดเผ็ด มีน้ำไหมล่ะ อ่าอะไรกัดครับ
โอ้ยเผ็ด อันนี้มุกใช่ไหมหรือจริง เออจริง เอาเรื่องจริง
โอ้ยเผ็ดโอ้ยโอ้ยเผ็ด แล้วดูจานชามซะก่อนพี่แมว
อันนี้คือเป็นจานสังกษี ที่ร้านเป็นแบบนี้เลย ใช่ค่ะ
ที่ร้านใช้แบบนี้เลยค่ะจานชามสังกษีปินโตแล้วก็
โต๊ะเก้าอี้ก็แบบนี้ อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ไม้ไผ่ ใช่ค่ะ มันได้ feel เนาะพี่แมวเนาะ
ไม่ใช่ไม้ไผ่ เก้าอี้ตาลค่ะไม่ใช่ไม้ไผ่ค่ะ เก้าอี้ต้นตาลเห็นว่าที่ร้าน
ปินโตนาเมตาเนี่ยนอกจากอาหารอร่อยแล้วนะครับ

ใช่ค่ะที่นี่เราคอนเซ็ปต์อาหารหลักสิบวิวหลักล้านค่ะ

เป็นต้นตาลต้นตาลแล้วก็ทุ่งนาค่ะ

ทุ่งนาด้วย ตามชื่อร้านเลยค่ะปิ่นโตนามีตาลก็คือมีปิ่นโต
มีปิ่นโตมีนาแล้วก็มีต้นตาลค่ะ
แล้วนอกเหนือจากนี้ยังมีอีกหนึ่งคอนเซ็ปต์
แมวบอกว่าไม่เคยออกสื่อมาก่อนกับคอนเซ็ปต์แบบนี้

ก็คือต่อให้ไม่ได้มากินข้าวขอละกัน
มาเข้าห้องน้ำก็ยังดีเฮ้ยคอนเซ็ปต์แบบนี้ก็ได้เหรอครับ
ใช่ค่ะ เราอยากให้ทุกคนมาเที่ยวค่ะ ยังไง
มาเที่ยว มาเที่ยวมาชมวิวมาถ่ายรูปค่ะไม่ทานข้าวก็ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้โหใจกว้างมีน้ำใจแบบนี้นะฮะ
คนแน่นตั้งแต่วันแรกรายได้เท่าไหร่ครับวันแรก

วันแรกวันแรกหลักแสนค่ะคุณผู้ชม
หลักแสนแบบนี้ต้องถามราคา

เดี๋ยวนะข้าวแกงจานละเท่าไหร่นะครับ ห้าสิบบาท
เริ่มต้นห้าสิบบาทหมดค่ะ
อย่างก็ห้าสิบเอ่อใส่ถ้วยใส่จานแบบนี้ก็ห้าสิบใส่ปินโตก็ห้าสิบบาทค่ะ
เฮ้ยราคาจำต้องมากแต่ สามารถ สร้างรายได้วันหนึ่งเป็นแสนเลยเหรอ น้ำ พริกฟรีใช่ค่ะ
แล้วกี้วันนั้นคนเข้าร้านพี่แมวเป็นเป็นร้อยเป็นพันเลยเนอะใช่ค่ะ.
วันแรกหกหลักถ้าที่จดสถิติมาเคยมากที่สุดวันหนึ่งขายได้กี่บาทครับพี่
ก็หกหลักแต่เปลี่ยนเลขตัวหน้าค่ะ สองค่ะ เป็นเท่าไหร่ครับพี่ สองแสน
แสนนะฮะ สุดยอด สุดยอดจริงๆ ขายข้าวแกงได้สองแสนคุณผู้ชม
คือวันวันหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้ทำข้าวแกงแค่รอบเดียวเราเติมเรื่อยเรื่อย อืมครับ
อันไหนหมดเราก็เติมตลอดเติมเรื่อยค่ะค่ะก็เลย
เราก็เลยแม่ครัวเราก็ค่อนข้างจะเยอะนิดนึง ครับ พูดแล้วอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพว่า
ข้าวแกงทุกอย่างห้าสิบบาทขายยังไงถึงวันละเป็นแสนสองแสนนะครับ
ไปดูกันนะครับว่าที่ปิ่นโตนามีตานนะฮะจะหน้าตาเป็นอย่างไรนะฮะ
ขายข้าวแกงมือเนี่ยเป็นดวินขนาดไหนนะครับไปดูกันครับไปค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เมลนะคะ ร้านปิ่นโตนามีตาลค่ะ
ลูกค้ามาถึงนะคะเราก็จะมีถาดให้ แล้วแต่ลูกค้าจะใส่จาน
ซึ่งเป็นจานสังกษีหรือจะใส่ปินโตนะคะเลือกปินโตใส่ปินโตได้
สั่งอาหารเสร็จแล้วชำระเงินที่นี่แล้วก็ลูกค้าสามารถนำไปทานได้
ขาดไม่ได้นะคะอาหารใต้จะต้องมีผักแก้มนะคะลูกค้าค่ะ
ทุกอย่างสัญหามาให้ลูกค้านะคะก็จะมี ลูกเนียงค่ะ
คนใต้จะรู้จักลูกเนียงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ลูกเนียง
เป็นลูกเนียงเพาะนะคะอันนี้เป็นใบมะม่วงหินมะพาน
ถ้าเป็นทางใต้ภูเก็ตจะมีใบมะม่วงหินมะพานแกล้มนะคะ
แล้วก็ผักต่างต่างอีกเยอะแยะค่ะแล้วเราก็จะมีน้ำพริกกะปินะคะ
เราใช้กะปิอย่างดีนะคะพริกน้ำปลาพริกน้ำปลา

ปากใต้ต่างที่ขนส่งมาเนี่ยจะราคาสูงทั้งนั้นนะคะ
อย่างใบเลี้ยงใบเหลียงเราก็ซื้อโลเป็นร้อยนะคะ
อย่างใบเหลียงเนี่ยนะคะวันธรรมดาก็จะประมาณอยู่ที่สิบกิโลนะคะ
เสาร์อาทิตย์ก็สิบห้ากิโลขึ้นเป็นต้นไปนะคะสตอนะคะจะอยู่ที่ราคาอยู่ที่เจ็ดแปดร้อยนะคะ
เราใช้สตออย่างดีคัดคัดอย่างดีนะคะใช้วันหนึ่งประมาณสองถึงสามกิโลนะคะ
เสาร์อาทิตย์ก็เพิ่มขึ้นไปอีกหมูฮ้องเราจะทำวันหนึ่งประมาณสิบห้าถึงยี่สิบกิโล
ของเราจะมีเป็นไก่ทอดด้วยนะคะไก่ทอดอย่างไก่เนี่ยเราจะใช้วันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าร้อยกิโลอะค่ะ
ร้อยกิโลอะค่ะ ตอนนี้ในครัวเรามีทั้งหมดเจ็ดคนนะคะ
แรกแรกก็สเปะสปะค่ะ แรกนี่ตำคกหิน จ้ะคนละคนละคกคนละคกเลย
มั่วกันไปหมด คือระบบของเราก็ ก็จะเข้าที่แล้วค่ะ
เพราะเราจะวางลูกน้องไว้เป็นแบบใครทำหน้าที่อะไรอย่างนี้ค่ะก็คือให้เขารับผิดชอบส่วนที่เขาได้รับหน้าที่ไปค่ะ
ลูกค้าก็ชมว่าอาหารเราอร่อยอ่าบรรยากาศก็ดี และงานพูดจาก็เพราะค่ะ แล้วก็ขอบคุณ
แม่ครัวต้องเป็นแม่ครัวแยกส่วน ถ้าแม่ครัวรวมสเปะสปะ ร้านที่ใหญ่โตขึ้นมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จอะค่ะ
เราจะมีซุ้มอยู่ทั้งหมดแปดซุ้มนะคะให้ลูกค้าได้นั่งทานข้าวซุ้มตัวนี้นะคะ
เราจะจำกัดเวลาให้ลูกค้านั่งก็คือลูกค้าจะนั่งได้ครั้งละหนึ่งชั่วโมงนะคะ
แรกๆที่เปิดนะคะเรายังไม่ได้จำกัดเวลาทีนี้ก็จะมีปัญหาว่าลูกค้าบางท่านใช้เวลาค่อนข้างจะนานเกิน
ก็เลยขอความร่วมมือคุณลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าท่านอื่น ได้นั่งพักผ่อนด้วยค่ะ
ช่วงนี้นะคะนาข้าวเราได้เกี่ยวไปแล้วเราก็เลยอยากจะให้มีจุดถ่ายรูป
สะพานให้ดูเป็นจุดถ่ายรูปสำหรับลูกค้าที่ชอบถ่ายรูปนะคะ
เราต้องการให้ตัดกับทุ่งนาฟางข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยใช้สีแดง

พี่แมวร้านสวยมาก
อยากไปเช็คอินแล้วอะค่ะแต่ต้องช่วงนี้ต้องไปเช้าเช้าใช่ไหมคะ

แล้วก็พี่แมวเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ถึงหกโมง
คุณผู้ชมสามารถไปได้เลยนะคะเจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ตอนแรกเนี่ยเห็นว่าพี่แมวนะจะเปิดเป็นร้านเล็ก
แต่ทำไมทำมามันถึงได้ใหญ่โตอลังการขนาดนั้นล่ะคะ
ตอนแรกก็คือเราเป็นคนที่ชอบทำอาหารแล้วก็จะไม่ชอบทานอาหารนอกบ้านไม่ชอบซื้อ
จะไปข้างนอกเนี่ยจะใส่ปินโตพวกนี้ไปทาน
อ่าฮะ ก็คือทำกินเองข้างนอกก็พกปิ่นโตไปเลย
ก็พกปินโตนะคะไปไหนก็พกปินโตถ้าไม่มีอะไรจริงๆก็ข้าวไข่เจียวโ ปะเข้าไป ค่ะครับ
เสร็จแล้วทีนี้ก็อยากทำร้านข้าวแกงเล็ก
พอได้กินด้วยขายด้วยเล็กน้อย
ทีนี้เผอิญว่าไปเจอไปเจอที่ทาง ครับ
คือก็ก็ปฐุมก็นาเยอะก็เห็นนากับต้นตาลเราก็ชอบ
แล้วก็อ่าก็ตั้งใจตั้งใจที่จะเปิด

ในวิทยาเมื่อกี้นะครับบอกว่ารูปแบบการก่อสร้างเราเห็นแล้วว่า

ต้องบอกครับว่าเป็นสถาปัตยกรรมไม้ไผ่นะฮะ
แมวเล่าให้ฟังนะครับว่าเสาแต่ละต้นที่เราเห็นใหญ่นั่นนะครับ
เพื่อจะเป็นเสาหนึ่งต้นนั้นนะครับ
เดี๋ยวเรากลับไปดูนะครับว่าแนวคิดการก่อสร้างความสวยงามของปิ่นโตนามินตากันต่อครับ
ค่ะตัวอาคารของเรานะคะเป็นตัวเรือนไม้ไผ่นะคะอ่า
เรียนแบบสไตล์บาหลีนะคะเป็นไม้ไผ่ล้วนนะคะ
อย่างเสาเป็นไม้ไผ่ที่ใช้ไม้ไผ่ประมาณสี่ร้อยกว่าต้นนะคะ
ออกแบบโดยทีมสถาปัตย์ของเรานะคะ
ไม้ไผ่เราซื้อมาจากนครนายกปลาจีนค่ะ
ตอนแรกเราตั้งใจว่าจะใช้ลำที่ใหญ่กว่านี้
แต่ปรากฏว่าพอมาดัดแล้วไม่ได้มันแตก
ก็เลยกลายเป็นลำเล็กลดขนาดลงค่ะ

เป็นมุงจากที่ซื้อมาจากปลาจีนเหมือนกันค่ะ
ค่าใช้จ่ายในการสร้างอาคารตัวนี้ก็เหยียบล้านนะคะ
เริ่มต้นจากการที่ว่าลูกค้าเจ้าของร้านปินโตเนี่ย
คอนเซ็ปต์มาว่าต้องการขายข้าวแกงในราคาห้าสิบบาท
แต่อยากได้อาคารในสถานที่ที่มันไม่ธรรมดาเหมือนราคา
คำว่าไม่ธรรมดาเหมือนราคาคือต้องการให้มันโดดเด่น
แล้วก็มีอะไรที่มันมีสไตล์ดึงดูดแล้วก็เตะตา
เราก็เริ่มต้นความคิดจากอาคารให้มันมีความเย็นก่อน
เราก็คิดถึงหลังคาจากซึ่งเป็นธรรมชาติ

ทีนี้จากมันมันจะคู่กับอะไร มันต้องคู่กับไม้ไผ่

ก็เลยไม่ได้ไอเดียตรงที่ว่ามองถึงสุ่มถึงอะไรธรรมชาติเก่า
จับมันหงายท้องขึ้นมาและให้มันรับน้ำหนักได้จริง

ของร้านก็ตกใจเหมือนกันมันไม่ธรรมดาแล้ว

มันมันน่าจะดึงดูดลูกค้าได้ดีแล้วก็สวยจริง

ในเสาต้นหนึ่งเนี่ยมันคนงานสี่คนยิงประมาณห้าวันกว่าจะเสร็จต้นหนึ่ง ค่อนข้างละเอียดครับถือว่าเป็นเป็นงานที่ใช้ความประ
แล้วก็ใช้ความพยายามในการสร้างมันถามว่าที่ดินตรงนี้เราทำไมถึงไม่โถม
นี่คือสิ่งหนึ่งที่ทุกคนถามว่าทำไมไม่ถมให้มันสูง
ผมใช้แนวคิดเหมือนอัศจรรย์สนามฟุตบอลเนี่ย

จริงแล้วคือต้องกลับแนวคิดใหม่

ไม่ลองคิดแทนเจ้าของร้านเนี่ย

มันก็เลยทำให้โดดเด่นเวลาที่คนขับรถผ่าน

คือต้องการมุมมองในการถ่ายรูป
ตอนที่เราสร้างเราก็ใช้มุมกล้อง

ต้องการ curve เพื่อให้มันอ่อนช้อยให้มันนุ่ม

คนที่ยืนถ่ายก็ผ่านย่าเขียว
เราก็เห็นคนนี่คือสิ่งที่ทำไมสะพานต้องโค้ง

ก็จะเห็นสภาอาคารที่มีดีไซน์

อลังการงานสร้าง

ใช้งบประมาณในการทำร้านนี้เท่าไหร่ครับ

ถึงกล้าลงทุนเยอะขนาดนี้ครับ?
ความชอบอะค่ะความชอบด้วย
แล้วก็ข้าวแกงเป็นอาหารที่เป็นข้าวที่ทุกคนต้องทาน
ยังไงพี่ก็ขายได้ตลอดชีวิตอยู่แล้ว
นี่ไงจริงคนใต้คนใต้ใจใจอยู่แล้ว
ใช่ต้องแบบทำแบบนี้แหละค่ะทำอะไรก็ทำให้สุดไปเลย
ใช่เอ๊ะเห็นบอกว่าอยากจะทำเป็นร้านเล็กแต่เล่นหมดไปทีถึงสี่ล้านกว่า
แล้วก็บอกทีมงานด้วยนะว่าต้องคืนทุนให้ได้ภายในหกเดือนเหรอครับ

ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าพี่แมวจะทุ่มทุนสร้างร้านข้าวแกงปิ่นโตนามีตาล
โดยใช้งบประมาณถึงสี่ล้านบาทโอ้โห
ที่สำคัญตั้งเป้าว่าจะต้องคืนทุนภายในหกเดือนซะด้วย
เขาจะทำได้หรือไม่ไปชมกันต่อเลยครับ
เห็นบอกว่าอยากจะทำเป็นร้านเล็กแต่เล่นหมดไปทีถึงสี่ล้านกว่า
แล้วก็บอกทีมงานด้วยนะว่าต้องคืนทุนให้ได้ภายในหกเดือนเหรอครับ

ตอนนี้ก็ยอดก็ดีดขึ้นเรื่อยอะค่ะ

โอ้โหเจ๋งมากเลยค่ะ

ครับโอ้ยังมีเป้าหมายที่วางเอาไว้อยู่
แกงเนี่ยก็ส่วนหนึ่งแต่ตอนนี้เห็นบอกว่าจะทำร้านกาแฟด้วย
จริงยังคิดอยู่เหมือนกันว่าร้านสวยขนาดนี้เนี่ย
มันเหมาะกับการไปนั่งจิบกาแฟมาก
จริงเพราะตอนแรกที่เห็นเลยคิดว่าร้านกาแฟนะ

ร้านกาแฟกับร้านข้าวแกงตอนแรกก็อย่างที่บอกว่าโควิดมา

โควิดมาเลยก็ต้องหยุดร้านกาแฟไปก่อน
เพื่อดูผลตอบรับของร้านว่าเป็นยังไง
ตอนนี้เราก็เริ่มจะจะลงร้านร้านกาแฟค่ะ
กินข้าวแกงเสร็จจิบกาแฟแล้วก็ถ่ายรูปลงคอนเทนต์
ถ่ายรูปสวยมากนะกับภาชนะแบบนี้พี่ป้องครับ
ใช่ค่ะเพราะมันน่ารักมันน่าเช็คอินที่สุดเลย
อันนี้คือถ้าเราไปที่ร้านพี่แมวก็เป็นอย่างนี้เลย

ที่เนยถามตอนแรกเลยนะว่าจะไม่พูด
แมวบอกว่าเออพี่อาจจะไม่ได้มีแล้วนะคะหลังเพราะหายหมดแล้ว

ทำไมอย่างนั้นนะครับ พี่ซื้อไว้ร้อยคู่ค่ะ
ตอนนี้พี่ไม่แน่ใจว่าไปไหนหมด
ทั้งช้อนช้อนส้มทั้งช้อนช้อนกลาง

ครับผมเพราะว่าจริงจะไม่มีสวยเอาไว้ให้ชม

ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรดนใจนะคะ

มันก็ไม่น่าจะจะสวยนะคะ

แต่ที่มันถูกตาถูกใจก็คือต้นตาลกับนา

ก็เริ่มติดต่อหาเจ้าของที่

ภายในวันเดียวก็จบเรียบร้อย

เพื่อใส่บาทกรวดน้ำให้กับเจ้าที่เจ้าทางด้วย

คือเหมือนกับว่าได้เจอที่ที่เป็นเนื้อคู่อะ
ก็เป็นคนปกติก็ชอบใส่บาทอยู่แล้ว

แต่ในเมื่อเราได้ที่ทำมาหากินที่รู้สึกว่าเจริญขึ้น

บอกว่ามีความเชื่อเรื่องแบบนี้มากสำหรับพี่แมว

ถึงกับตั้งสารเอาไว้เลยเหรอครับ

ค่ะจริงที่ที่ร้านก็คือปู่ย่าตายายก็

เรื่องแบบนี้เราควรจะต้องรู้นะฮะ

เราเชื่อเรานับถือเขาให้เขาอยู่ที่นี่

ถ้าสิ่งที่ไม่ดีหรืออะไรที่เข้ามาไม่ดีก็ขอให้ออกไป
คึ้มฟ้าคึ้มฝนมาจุดทูปขอเลยค่ะครับ

ก็ไปตกที่อื่น อ๋อวันนั้น ไปตกที่อื่นจริงจริงค่ะตรง
บ้านผมแทนไปตกบ้านผมแทน เจอตัวแล้ว จริงๆเนี่ยที่บอกนะขนาดขอให้
ไม่ตกยังทำได้เพราะฉะนั้นช้อนซ่อมนะครับ

อันนี้ก็เป็นความเชื่อของพี่แมวนะคะในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทาง

คนที่เริ่มอยากทำธุรกิจเนี่ยพี่แมวมีอะไรแนะนำไหมครับ
ทำให้สุดตัวค่ะอืมอย่ากักค่ะสุดตัวไปเลยค่ะ
ถ้าเราทำอะไรที่เราตั้งใจทำมันก็จะออกมาดีค่ะ
ใช่เอาเท่าที่เราทำไหวนะคะสุดตัวแล้วก็มีไอเดียเจ๋งแบบนี้

ความกล้าลงทุนผมชอบคำนี้นะถูกต้อง
เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนนะครับ
เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แมวมากนะครับ
ให้เกียรติกับรายการของเรามาพูดคุยเรื่องของการทำธุรกิจ
รวมไปถึงอาหารอร่อยมาแนะนำให้กับพวกเราด้วยขอบคุณนะครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือเคล็ดลับชี้ช่องรวยที่เรานำมาฝากกัน
ใครอยากรวยก่อนห้ามพลาดกับรายการเศรษฐีป้ายแดง
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้